ไปกินข้าว

ไข่พะโล้แต่ไม่เอาน้ำเอา เอาเอาแต่เอาแต่ตอน นะ อันอันนั้น อันอันนั้นผัด อะไรครับ

อย่างหกสิบสองอย่างแปดสิบ รับเป็นกับข้าวถ้วยละแปดสิบห้าบาทค่ะ ลูกค้าก็รับ
เป็นไก่ผัดพริกเหลืองกับไข่พะโล้ ไข่พะโล้สองใบ แต่หนูบอกว่าถ้าราดข้าวจะเป็นไข่พะโล้แค่ใบเดียวกับอือฮึ อือฮึ
หนึ่งชิ้น แล้วก็เต้าหู้หนึ่งชิ้น แต่ถ้าเป็นสองใบนี่จะเป็นใส่ถ้วย แปดสิบห้า บาทค่ะ ก็จะมีไข่สองใบ หมูสองชิ้นเต้าหู้สองชิ้นค่ะ ลูกค้าจะเอาไข่สองใบค่ะ อ่าฮะ แล้วลูกค้า ไม่เอา
ไม่ไม่เอาค่ะ น้ำก็ไม่เอา แต่ไข่ยืนยันว่าจะเอาไข่สองใบ อ่าฮะ อ่าฮะอันนี้เราแจ้งลูกค้าแล้วใช่ไหม
แต่ลูกค้าก็ยืนยันจะเอาแค่สองกอง นะฮะ ค่ะ แล้วก็ลูกค้าก็สั่งอีก

ยังไง ค่ะ คิดเงินก็แจ้ง

แล้วลูกค้าพอคิดเงินเสร็จ

ห้า บาทเลยเหรอ ก็เลยแจ้งไปว่ากับข้าวหนึ่งถ้วย

เต้าหู้สองหมูสองแต่ลูกค้าไม่รับน้ำ
ไม่รับหมูไม่รับเต้าหู้ก็จะได้ปริมาณเท่านี้

แล้วอีกถ้วยนึงหนูก็แจ้งไปว่า

ทำไมเราถึงถึงต้องคิดปฏิ

ค่ะ ก็ระบบของเราก็จะ กับข้าว

ไข่พะโล้ในราคา แปดสิบห้า บาท
ก็คือเราไม่สามารถคิดแยกเฉพาะไข่อย่างเดียวได้ถูกไหมเพราะว่า ระบบมันบังคับอยู่แล้ว ให้คิดตามนี้ถ้าเกิดว่าเรา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปคิดอย่างอื่นไปก็สต็อกก็หายของหายถูกไหม เออมันมีระบบจัดการอยู่เรื่อง ใช่ใช่ค่ะ
สต็อกด้วยเนาะแล้วก็มาตรฐานการตักอาหารถูกไหม โอเคแล้วลูกค้าก็ยินดีจ่ายเงินตามปกติ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ